ครับเช้านี้ประหารบัญญินนะครับ จัดฉากคดีเสี่ยชูวง
ชนวนฮุบหุ้นสองร้อยหกสิบสามล้าน ในที่สุดครับศาลอาญาพระโขนงนะครับ
อ่านคำพิพากษาผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์นะฮะไปยังเรือนจำบางขวาง
สั่งประหารชีวิตพันตำรวจโทบัญญินตั้งพากรในคดี
ฆ่าเสียชูวงครับ คุณผู้ชมครับย้อนไปดูฮะจากกรณีเมื่อวันที่ ยี่สิบหก
มิถุนายนสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนายชูวงแซ่ตั้งหรือสิจืด
จืดนี่เป็นนักบริหารเป็นนักธุรกิจรับเหมาก่อสร้างระดับประเทศนะครับ
อายุห้าสิบปีท่านนี้แหละฮะ เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถยนต์เล็กซัสสีดำ
ทะเบียนพศชชิงหนึ่งแปดแปดเก้ากรุงเทพมหานคร
ชนต้นไม้ครับขณะนั้นนะนี่นี่นี่อันนี้ฮะ โดยมีพันตำรวจโทบัญญินตั้งภากรอดีต
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นคนขับ มีนายชูวงนั่งมาข้างๆ
เหตุการณ์ในตอนนั้นมันไปชนต้นไม้ริมถนนเฉลิมพระเกียรติรเก้า
ระหว่างซอยสี่สิบแปดกับซอยห้าสิบแขวงดอกไม้เขตประเวศ
กรุงเทพมหานครเป็นเหตุให้ให้นายชูวงถึงแก่ความตาย

สารได้อ่านคำพิพากษาให้พันตำรวจโทบัญญินจำเลยฟังผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์
ไปยังจำเลยที่เรือนจำบางขวาง
ซึ่งจำเลยถูกจำคุกในคดีปลอมเอกสารการโอนหุ้นของนายชูวง
และคดีอุ้มฆ่าพี่ชายของผู้พิพากษาคดีใหญ่ทั้งนั้นเลย
สารท่านใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงครึ่งครับคุณผู้ชมครับ
บรรยายพฤติการบรรยายพยานหลักฐานโดยละเอียด
กล้องวงจรปิดพยานผู้เชี่ยวชาญทางวิทยาศาสตร์
และพยานแวดล้อมที่พิสูจน์ได้ว่า
นายชูวงไม่ได้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุครับ
แต่ถูกจำเลยร่วมกับผู้อื่นฆ่าตาย
และจำเลยไม่มีความสำนึกจึงไม่มีเหตุปรานี
พิพากษาว่าให้จำเลยกระทำความผิด
ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อย

ด้านนางวันเพ็ญธนธรรมสิริพี่สาวของเสียชูวงครับ
หลังจากได้ฟังคำพิพากษาท่านก็พอใจนะฮะ

บอกว่าคุ้มค่ากับระยะเวลาที่รอมานาน
ท่านนี้แหละฮะพี่สาวของเสียชูวงนะครับ
ท่านขอบคุณองค์คณะผู้พิพากษาที่ให้ความเป็นธรรมกับครอบครัวนะครับ
ส่วนตัวเธอยังเชื่อว่ามีคนอื่น ร่วมฆ่าน้องชายของเธอด้วยครับ